วิ่งชิงปล้นเนี่ยมาดูขโมยขโจนกันหน่อยแม่ค้าคนนี้อะค่ะ
เขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพเป็นแม่ค้าขายหมูอยู่ที่กรุงเทพ
นัทธนันคุณผู้ชมเพื่อที่จะไปสร้างบ้านที่บ้านเกิดอยู่ที่ยะโสธร
นานนานเนี่ยจะกลับไปครั้งหนึ่งทีนี้ช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ปิดร้านไม่ขายหมูที่กรุงเทพแล้ว

พอไปถึงนะเข่าซุดเลยค่ะ
ทำไมคะ นี่มันบ้านหลังที่ฉันฝากลูกชายฉันดูแล
แต่พอกลับไปถึงนะโอ้โหทั้งเหล็กดัดประตูหน้าต่าง
แอร์ทีวงทีวีโดนเอาไปขายเกลี้ยงเลยค่ะคุณผู้ชม
ดูสภาพเธอเข่าอ่อนเลยค่ะ

แม่อยากระบายแม่เสียให้เป็นมือสุดท้าย

ลำบากมาทั้งชีวิตอยากให้ลูกต่อยอด
โอ้โหเนี่ยดูสิแม่อยากระบายแม่ลำบากมาทั้งชีวิต
คุณผู้ชมคิดดูเก็บเงินจากการขายหมูเนี่ย
มาสร้างบ้านหลังนี้ที่ยะโสธรเกือบสองล้านอะนะ
แล้วให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนช่วยดูแลบ้านให้หน่อย

ใครจะคิดว่ากลับมาเนี่ยเจอสภาพบ้านอยู่ในสภาพแบบนี้
นี่คือคุณแม่ชนัญญาจันแก้วอายุห้าสิบหกปีค่ะ
ก็ขายเนื้อหมูอยู่ที่ตลาดในกรุงเทพนี่แหละนะคะ
แล้วเธอนั่งร้องไห้ฟูมฟาย
พานักข่าวนะเข้าไปดูสภาพในบ้านของเธอ
พอเธอมาถึงเธอเห็นสภาพแบบนี้ค่ะ
ลูกชายที่ดูแลบ้านเนี่ยอ้าวหน้าต่างคุณนัทธนัน
ทำไมมีเหลืออยู่แค่นี้ประตูน่ะมันหายไปไหน
คุณคิดดูนะเหล็กประตูหน้าต่างอลูมิเนียม
สแตนเลสต่างแอร์เออทีวีตู้เย็น
เหล็กหลังคาโรงจอดรถของใช้ต่างในบ้านเนี่ย
ดูสิโดนแงะโดนงัดโดนตัด

ใช่แต่ถามว่าเหลืออะไรไว้ให้ไหมเหลือ
เหลือพระพุทธรูปโต๊ะหมู่บูชา
เหลือเสือให้ห้าผืนแล้วก็ครกหิน

แล้วที่เจ็บปวดเจ็บช้ำน้ำใจคือลูกไง
โดยคุณแม่เนี่ยเล่าให้ฟังนะบอกว่า
ตัวแม่ไปทำงานที่กรุงเทพเกือบยี่สิบปี
เงินทุกบาททุกสตางค์นะไม่เคยซูรุยสร่าเลย

จนมีตังค์เอามาสร้างบ้านหลังนี้ตั้งแต่ปีหกศูนย์
ก็หวังแหละว่าอย่างน้อยฉันแก่ตัวมา

กลับมาก็มาอยู่ที่บ้านจะเป็นที่พึ่งสุดท้าย
ทีนี้ระหว่างที่ต้องทำงานที่กรุงเทพ
ก็เลยบอกว่าสุพศลูกสุพศสุรกุลเกรียงไกรนะ

บอกว่าสุพธดูแลบ้านให้แม่หน่อยนะ
ปีนึงแม่จะกลับมาที่บ้านสองครั้ง
ก็คือช่วงสงกรานกับช่วงตรุษจีน
งกรานปีที่แล้วกลับมาก็ยังปกติดีอยู่
ส่วนล่าสุดตรุษจีนที่กลับเข้ามาเนี่ยนะ
คือเอาจริง เธอบอกว่า
ลูกชายน่ะตอนที่อยู่ที่นี่เนี่ย

ที่กลับมาแล้วเห็นสภาพบ้านแบบนี้ค่ะ

นี่รู้เลยเป็นเพราะว่าลูกฉันเป็นธาตุยาเสพติด
พอเห็นสภาพบ้านที่มันโดนงัดทุกอย่าง

โอ้โหมันหมดเรี่ยวหมดแรงจะล้มทั้งยืนเลย
ไม่รู้ว่าจะเอาปัญญาที่ไหนหาเงินมาซ่อมบ้านแล้วอะค่ะ

ว่าที่ผ่านมาคนเป็นแม่ไม่ใช่ไม่ให้โอกาสลูกนะ
ก็ให้โอกาสลูกชายกลับตัวกลับใจ
ให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหลายครั้งหลายหนแล้ว
แต่รอบนี้ไม่ไหวจริงดูสิ

สิ่งที่แม่เก็บมาทุกบาททุกสตางค์

ว่าบ้านปลายชีวิตมาอยู่ที่นี่ก็คงจะอยู่กับลูก
แต่ทำไมถึงทำแบบนี้
แม่ก็เลยบอกว่าคงต้องให้ตำรวจดำเนินคดีแล้วแหละ
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องตามตัวลูกชายตัวดีนายสุพธเนี่ยนะคะ
มาสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ